พาไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคล
ชาวบ้านบอกงานนี้ไม่ใช่แค่ได้วัตถุมงคลนะ
ยังไปส่องขันน้ำมนต์ด้วยจ้า

ก่อนจะไปดูคุณก็ต้องไปร่วมพิธีกับเขาก่อนนะ
ไปที่บริเวณโบสถ์วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เขามีการจัดงานพุทธาพิเศษวัตถุมงคลพระปิดตาจัมโบครูแรง

ใช่ชื่อก็ต้องมีความทันสมัยนิดนึง
แล้วยังมีมีดมหาปราบอาคมสมหวังของหลวงพ่อสมหวังด้วยค่ะ
งานนี้นะคะมีพระครูประหลัดสมหวังยานสัมปโนวัดสนามชัย
พระอาจารย์แจ้วัดสนามชัยพระอาจารย์ที่อยู่วัดน้อมประชาสรรค์
และพระเกจิดังอีกสิบห้ารูปนะคะ
ยังมีพรามบวงสวงอันเชิญถวยเทพต่างมาประกอบพิธีกรรม
มาเป็นศักดิ์ขีพยานและอำนวยอวยพรสถิตรักษาในองค์พระพุทธรูปด้วยนะคะ
สำหรับวัตถุมงคลต่างที่มาร่วมในพิธีบวงสวงครั้งนี้นะคะ
พระสงฆ์ท่านก็เจริญพระพุทธมนตรด้วยชัยมงคลคาถา
พระเกจิดังทั้งสิบเก้ารูปนั่งปรกอธิษฐานจิตพิธีพุทธาพิเศษ
เรียกว่าเป็นสิริมงคลเข้มขลังกันไป
สาธุเรียบร้อยปุ๊บก็รอรับวัตถุมงคลกลับบ้าน

ขอดูการเขียนอัคระเขียนยันของพระท่าน

เขียนใส่กระดานชนวนแล้วก็วาดด้วยช็อกด้วยมือแบบนี้เลย

บางคนไม่ได้สนใจกระดานชนวนสนใจไอ้ข้างขาว

บางคนบอกมุ่งตรงมาทางนี้เลย
อ่างน้ำมนต์ที่ใช้ในพิธีพุทธาพิเศษนี่แหละค่ะ ครับ

เล่มเทียนแปดเล่มเป็นแบบอินฟินิตี้

ค่อยหลอมละลายหยดลงไปหยดลงไปทีละหยด

สุดท้ายชาวบ้านก็เอาข้อมูลทั้งหมด
มาประกอบการตัดสินใจอีกทีนึง